มาดูเรื่องของขโมยขโจรที่ก่อเหตุกับรถที่จอดอยู่หน้าบ้านนะครับแหม
จอดไม่ใกล้ไม่ไกลแต่ก็นี่แหละฮะถูกขโมยขโมยของไปได้นะครับ
มาดูที่ขอนแก่นกันก่อนนะฮะหนุ่มขอนแก่นเนี่ยกลับมาจากงานแต่งของเพื่อนด้วยความเหนื่อยล้า
ก็เลยจอดรถตัดสินใจนอนริมถนน
แม้ว่าจะจอดอยู่หน้าร้านตัวเองก็ตามแต่มันขึ้นร้านคือไม่ไหวไงคุณ
ก็เลยขอนอนอยู่ในรถซะก่อน
แต่ปรากฏว่าถูกคนร้ายเข้ามาลักทรัพย์ภายในรถมูลค่านับแสนบาทนะครับ
เหตุเกิดนั้นหน้าร้านแห่งหนึ่งซึ่งเป็นร้านของผู้เสียหาย
เมื่อเวลาสี่นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

คนร้ายใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีในการก่อเหตุนะครับ
ผู้เสียหายเล่าให้ฟังว่าในคืนวันเกิดเหตุ
เดินทางไปร่วมงานมงคลสมรสของเพื่อน
หลังจากเสร็จงานก็ได้ขับรถกลับมาที่ร้านของตัวเขาเอง

จอดรถแล้วก็นอนสลบสลายอยู่ภายในรถเลย

ได้เปิดลงไปเอาของที่อยู่ที่กระโปรงท้ายรถ
แต่ลืมปิดกระโปรงท้ายรถอีกต่างหาก

และไม่รู้ว่ามีคนร้ายมาขโมยเอาทรัพย์สินภายในรถไป
พอฝากระโปรงหลังมันเปิดไว้แบบนี้

มาดึงที่เปิดประตูปรากฏว่าไม่ได้ล็อกอีก

เพราะว่ามีทรัพย์สินมีค่าหายไปหลายรายการ
แล้วก็กระเป๋าเงินพร้อมกับบัตรต่าง

เกี่ยวกับร้านรับจำนำหรือว่าขายฝาก
หากพบบุคคลต้องสงสัยที่นำอุปกรณ์ตามรายการที่แจ้งไว้

แจ้งกลับมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ

เกิดเหตุคนร้ายงัดประตูบ้านเข้าไปขโมยกุญแจรถ

จอดอยู่ภายในหมู่บ้านเบต้าฮิว
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ

ก่อนเกิดเหตุได้ตามลูกสาวออกไปทำงาน

จนกระทั่งถึงเมื่อช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้
ได้กลับมาที่บ้านเพื่อจะเตรียมจะซักผ้า

อ้าว รถมินิคูเปอร์ที่ตอนเช้ายังอยู่อยู่เลย

ลูกสาวก็ยืนยันว่ารถยนต์จอดไว้ที่บ้าน

พ่อเลยคาดว่าน่าจะมีคนร้ายเข้ามาขโมย
ก็เลยรีบขึ้นไปบนห้องของลูกสาว

ถูกคนร้ายบรื้อค้นข้าวของกระจัดกระจาย
โดยมีกุญแจรถยนต์มินิคูเปอร์และทองคำ
ก้อนรูปดอกบัวหนักหนึ่งบาทหายไปด้วยนะครับ

ขณะเกิดเหตุกำลังทาสีรั้วบ้านอยู่
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านที่เกิดเหตุ

ติว่าสีเทาไม่ทราบหมายเลขทะเบียนนะครับ
ขับมาจอดที่บริเวณหน้าบ้านหลังนี้

แล่นออกไปทางประตูหน้าหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว
ในขณะที่รถยนต์มินิคูเปอร์

แต่ว่าทีนี้ไปทางประตูด้านหลังหมู่บ้าน
หมู่บ้านนี้มีประตูเข้าออกสองด้านสองทางนะครับ

คนร้ายน่าจะทราบความเคลื่อนไหวของคนในบ้านเป็นอย่างดี
ออกติดตามตรวจสอบกล้องวงจรปิด

และบริเวณเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนี
พร้อมทั้งเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
จอดไว้ในบ้านยังไม่ปลอดภัยเลยคุณ
ก็นั่นน่ะสิแล้วจะไว้ที่ไหนดีล่ะคะทีนี้ นั่นสิครับ